วัตถุดิบสำคัญในการทำข้าวหลามสำหรับงานบุญกรรมฟ้าของชาวไทยพวน
จะขาดไม่ได้คือข้าวเหนียว มักนิยมใช้ข้าวเหนียวขาว กะทิ ถั่วดำ
เครื่องปรุงรสก็จะมีน้ำตาลเกลือ และที่ขาดไม่ได้คือกระบอกไม้ไผ่
สำหรับการกรอกข้าวเหนียวที่ปรุงรสแล้วก่อนนำไปเผาสำหรับอุปกรณ์ในการทำข้าวหลาม
คือราวเผาข้าวหลามมักเป็นหน้าที่ของผู้ชายในหมู่บ้าน
เป็นคนจัดเตรียมพื้นที่สำหรับการตั้งราวเผาข้าวหลาม
รวมถึงขั้นตอนการเผาข้าวหลาม ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหา